เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงราย
แล้วตอนนี้ตำรวจเองเขาก็เร่งหาพยานหลักฐานนะคะ
ว่าใครเป็นคนทำเป็นชายนิรนามถูกฆ่ายัดถังถ่วงน้ำ
ทิ้งลงในอ่างเก็บน้ำที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงในจังหวัดเชียงราย
ห่างจากชายแดนไทยพม่าไป สิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเห็นเหตุการณ์นี้แล้วคาดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่อื่น
ที่ถูกฆาตกรรมอำพรางและนำมาทิ้งในพื้นที่
กรณีพบศพชายอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
ถูกฆ่ายัดถังขนาดสองร้อยลิตร
ใส่ก้อนหินขนาดใหญ่ถ่วงในอ่างเก็บน้ำหมู่บ้านเทิดไทย
หมู่หนึ่ง ตำบลเทิดไทย อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย
ตรวจสอบเนี่ยไม่พบหลักฐานในตัวนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่าสองสัปดาห์
ชาวบ้านที่พบศพเนี่ยนะคะไปเจอเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้
เก็บน้ำดังกล่าวที่แห่งนี้เป็นที่รองรับน้ำให้กับชาวบ้านใช้

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจจุดเกิดเหตุเส้นทางเข้าไปเนี่ยค่อนข้างลำบาก
คือลึกห่างไกลจากบ้านเรือนประชาชนเป็นทางลุกรังค่อนข้างแคบคุณผู้ชม
อ่างเก็บน้ำล้อมรอบด้วยภูเขานะคะ เนี่ยค่ะ
พื้นที่เป็นแบบนี้ห่างจากชายแดนไทยพม่าไปสิบสามกิโลเมตรแล้วก็มีทางเข้าออกเพียงแค่ทางเดียวเท่านั้น
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเทิดไทยเปิดเผยกับทีมข่าวค่ะ
สันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะมาจากพื้นที่อื่นเพราะว่าในหมู่บ้านไม่มีใครไปแจ้งคนหาย
เชื่อว่าคนที่ทำน่าจะเป็นคนในพื้นที่เพราะว่าอ่างเก็บน้ำคือเข้าไปลำบากคนทั่วไปเนี่ยไม่ค่อยรู้จักหรอก
หากพิจารณาจากสภาพศพมีการใส่เสื้อถึงสามตัว มีเสื้อกันหนาวด้วย
เชื่อว่าศพน่าจะถูกฆ่าในช่วงฤดูหนาวก็น่าจะเป็น หนึ่งถึงสอง เดือนก่อน

จากหลักฐานที่พบในตัวผู้ตายเนี่ยนะคะก็คือเสื้อเชิ้ตเสื้อยืดเสื้อกันหนาวใส่ทับรวมกันสามตัว
ในถังนี่ยังเจออีกตัวหนึ่งคุณผู้ชมตัวเนี้ยเสื้อยืดสี ขาว แล้วก็เสื้อคอปกสีเหลืองอย่างละหนึ่งตัวกางเกงสองตัวผ้าสโรงเนี่ยหนึ่งผืนคาดเข็มขัดเนตรนารีรองเท้าเลียนแบบยี่ห้อดังหนึ่งคู่ อืม ค่ะ
นาฬิกาสีทองหนึ่งเรือน แบงค์ยี่สิบสองใบ หลอดบรรจุผงสีขาวคล้ายเฮโรอีนหนึ่งหลอด
ไฟแช็กหนึ่งอันและกระสอบปุ๋ยที่ห่อศพไว้หนึ่งใบ
หลักฐานทั้งหมดอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ
วันนี้ชุดสืบสวนตำรวจภูธรแม่ฟ้าหลวงลงพื้นที่ไปอ่างเก็บน้ำอีกรอบ
เพื่อพาพยานหลักฐานเพื่อไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
และจะไปตรวจสอบเส้นทางที่คนร้ายเนี่ยเข้ามายังจุดนี้ด้วยว่าเข้ามาเส้นทางไหนอย่างไรนะคะ